คุณชนะพาไปวัดสว่างอารมณ์มาแล้วไปดูงานปิดทองฝั่งลูกนิมิตรมาแล้ว
อย่าเพิ่งกลับเพราะที่วัดแห่งนี้เนี่ยเขามีดีมากกว่านั้นคุณ
ใครที่ชอบไปแถวอ่างเดี๋ยวดิฉันจะพาไปเปิดไข่ล้วงกันค่ะ
เดี๋ยวคุณพูดอีกทีได้ไหมน้องใบตองใครที่ชอบไปที่อ่าง
จะพาไปเปิดไข่ล้วง ล้วงไข่ก็ได้แล้วแต่ ไปเปิดไข่ล้วง
เอาพูดง่ายไปล้วงไข่ในอ่าง อ่าแถวแถวอ่าง เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ยัง
ยังไงยังไงอยู่ที่เดิมที่วัดสว่างอารมณ์นี่แหละค่ะ
แต่ที่บอกว่าจะพาไปเนี่ยจะพาไปทำพิธีบวงสวงเปิด
ทรัพย์รับโชคที่นี่เขาทำกันเป็นประจำเลยพระอาจารย์แป๊ะ
เจ้าอาวาสเนี่ยมาประกอบพิธีให้ภายในพิธีเขามีสาธุชนจำนวนมากนำของมา

จะถูกรางวัลแบบนี้แหละนะคะบางคนก็มีไข่ไก่ด้วยอะไรอย่าง
ก็เป็นการเสริมโชคเสริมลาบเป็นความเชื่อนะ
แต่ละคนนะเนี่ยกระเป๋ากระเป๋าตังค์มันเล็กไง

จะได้ใหญ่จะได้เต็มเงินตุงนะคะ

ฉันว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทาง คิดอยู่ว่าถ้าไปจะต้องลากไปด้วย
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีเสริมสิริมงคลกันไปแล้ว
เหล่าบรรดานนักเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงตัวเลข
เขาก็ไม่พลาดที่จะต้องไปที่สาลาพระราหูแปดทิศ
ที่นี่นะคะจะพาคุณผู้ชมไปล้วง
เนี่ยค่ะล้วงล้วงไข่ไง ล้วงไข่
ล้วงไข่ถูกแล้วดิฉันบอกแล้วไงว่าจะพาคุณไปล้วงไข่
ก่อนล้วงก็ต้องเขย่า
เขย่าเขย่าด้วยเขย่าหายค่ะคุณอย่าเขย่าไข่ เขย่าหายเพื่อจะล้วงไข่นะคะ อ๋อ เขย่าไข่ใน
ด้วยไหมล่ะ ได้ได้ได้ ไข่ในไหแล้วค่อยล้วง แบบนี้ ใช่ ค่ะ จะได้เข้ากันจะได้แบบคละ
คือบริเวณนี้เนี่ยเขาเป็นที่ประดิษฐานของ

ที่บริเวณนี้เนี่ยก็จะไปดูว่าในไข่ในหายเนี่ยมันจะมีเลขอะไรอยู่คุณเห็นไหม
ว่าเขาจะมีตัวเลขอยู่ในนั้นก็คือเป็นการเสี่ยงดวงนั่นแหละ
ยังไม่หมดเท่านี้นะคะมาถึงวัดสว่างอารมณ์ทั้งทีแล้วเนี่ยนะคะ
เราล้วงไข่กันไปแล้วเราจะไม่ไปแถวแถวอ่างก็ไม่ได้
ไปอ่าง ไปอ่างอีกแล้วไปที่อ่างน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของตาทองงิ้วราย
เห็นไหมดิฉันพูดครบนะคุณค่ะเพราะว่าจุดนี้คุณดูนะคะสาธุชนแน่นมากเลย
แต่บรรดานักเสี่ยงโชคเสี่ยงตัวเลขไม่ท้อถอย
ฉันยังมีความหวังว่าจะเข้าไปถึงข้างหน้า
ก็พากันฝ่าวงล้อมเข้าไปเข้ามาถ่ายรูปส่องหาเลขเด็ดจากอ่างน้ำมนต์กัน
ส่วนใครมองเห็นอะไรยังไงถ่ายรูปแล้วเป็นยังไงไม่รู้
เรามีภาพเต็มมาให้คุณผู้ชมได้ดูบอกได้คำเดียวว่าต้องตั้งใจดู
เพราะภาพของเรามาไวไปไวค่ะ อ้าว

ใหญ่มากค่ะเนี่ยบอกแล้วว่าพาไปส่องแถวอ่าง

เจอกับ น้ำตาเทียนน้ำมนต์ น้ำตาเทียน
เจอกับอะไรก็ไม่รู้
ภาพประมาณนี้ดูกันไป
ก็คิดกันไปต่างนานานะคะ
เป็นยังไงคุณผู้ชมเห็นไหมเห็นอะไรไหม

แต่ว่าคนที่เขาไปส่องเนี่ยบางคนเขาบอกว่าเขาเห็น

ไปถามเนี่ยชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยที่ถ่ายรูปที่ส่องกันไปเนี่ย

บางคนนะเขาบอกว่านี่คุณเขาเห็นเนี่ยสองหนึ่งเจ็ด

ก็แล้วแต่แต่ละคนเขาก็ตีความที่แตกต่างกันออกไป
ย้ำอีกทีคุณผู้ชมเราไม่ได้มาใบ้นะคะ

ชาวบ้านที่เขาไปเขาบอก
แต่ไม่ได้บอกเอาเป็นว่าแบบนี้แล้วกันน้องใบตอง
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ

ให้ดูว่าวัดเขาตอนนี้ได้รับความสนใจมากขนาดไหน
เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีความเชื่อว่าแบบมาขอพรขอโชคขอลาบ
แล้วก็จะได้กลับไปอะไรแบบนี้
เพราะฉะนั้นแล้วที่คนที่มีความเชื่อ
เกี่ยวกับสายตัวเลขหรือโชคลาภ
เขามีความหวังเขาก็จะไปที่วัดแห่งนี้ไปขอพรกัน
ก็คือเพื่อความสบายใจของแต่ละคน
อันนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลด้วย
เพราะว่ามันมีหลายจุดจริงเห็นไหมที่ฉันพูดไม่ผิดนะ
พาไปแถวอ่างไปเปิดไข่แล้วก็ล้วง

ให้วัดเนี่ยเป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจเรา
ไม่ว่าจะสุขไม่ว่าจะทุกข์ก็ไปวัดกัน

เอาเป็นว่าทำอะไรแล้วสบายใจก็ทำไป
จะล้วงจะแงะจะแกะจะเกาอะไรก็ได้
จะถ่ายรูปไว้ก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ